เอาล่ะไปดูความไม่นิ่งดูดายของผัวเมียคู่นี้

เฮ้ยเธอตรงนั้นมันมีกองไฟอะไรอะ

ไฟไหม้บ้านเขาจริงไอ้คนในบ้านไม่รู้ด้วยว่าไฟไหม้

ไฟไหม้อะค่ะ ไม่

สามารถทำให้ไหม้ได้ทั้งหลังทั้งบ้านเลย
ดีนะเจอตอนเป็นกองเล็กอยู่เนอะ

ปีนปีนปีนปีนปีนให้คนในบ้านรู้แล้วออกมาดูหน่อย

นี่ครับคุณผู้ชมครับชื่นชมเจ้าของคลิปทั้งสองคนนี้
เห็นความผิดปกติแล้วไม่ปล่อยผ่าน

เป็นเหตุไฟไหม้บ้านครับคุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านไม่รู้ตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนโนนดิน
จังหวัดบุรีรำครับผัวเมียคู่นี้นะฮะขับรถกลับบ้าน
ระหว่างทางสังเกตเห็นแสงไฟ
เหมือนมีกองไฟติดอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ
ขับเลยไปแล้วนะแต่มันคล่องใจนะครับ

กลับรถไปดูหายสงสัยไฟไหม้จริงกดตายเรียกคนในบ้าน
ส่วนไฟที่ไหม้เนี่ยแม่คุณลุงเมื่อกี้น่าจะน่าจะซีดแหละ
เพราะอะไรรู้ไหมป้าน่าจะดุแหละ

สงสัยขี้บุรีก้นบุหรี่นี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่มา บอก เห็นไหม เอาน้ำ ฉีดเอาน้ำ ราดเลย
นี่ฮะสงสัยไอ้ขี้เท่าบุหรี่มันลงกองกระดาษ
ชื่นชมจริงในความมีน้ำใจ
แล้วไม่นิ่งดูดายถ้าเห็นสิ่งผิดปกติคือถ้าอันนี้คิดว่าธุระไม่ใช่นะบ้านหลังนี้ไม่รู้เป็นยังไง โอ้สุด เออ
แล้วเมื่อกี้ตอนผ่านมาตัวผู้ชายยังสงสัยเลยหรือเตาอะไรเขาหรือเปล่า
เออนี่แหละฮะปัจจัยในหน้าหนาวมันหลายอย่างนะครับ
อากาศแห้งอากาศแห้งก็ติดไฟง่าย
ลมแรงก็ทำให้ไฟลาม
แล้วก็พออากาศหนาวแล้วก็ต้องจุดไฟ
พอจุดไฟคราวนี้บางทีไม่ได้ระวังไม่ได้ดับไม่ได้อะไร

เช็คให้ดีมันไม่มอดนะพี่
มีเชื้อไฟอยู่ไง ใช่ระวังนะคะ